และตลอดค่ำคืนนี้นะครับประสบกรณิกรก็ยังคงเดินทางไปแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกในช่วงบ่ายก็ตาม
เราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวังครับ
ตลอดค่ำคืนนี้ประสบกนิกรยังคงเดินทางมาแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
โดยบางส่วนเลือกที่จะพักค้างคืนที่นี่
แทนที่จะเดินทางกลับที่พัก
ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ยังคงเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงในค่ำคืนนี้
เพื่อนำดอกไม้มาวางเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และนอกจากประชาชนจิตอาสาที่เดินทางมาแจกจ่ายน้ำดื่มและอาหารแล้ว
ชีวศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ได้ร่วมกันสกรีนเสื้อสีขาวและสีดำ
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาที่นี่
โดยพวกเขาบอกว่าขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
และอยากให้และอยากให้ประชาชนได้เก็บเสื้อสกรีนเหล่านี้ไว้เป็นที่ระลึก
โดยจะจัดกิจกรรมเช่นนี้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ
ความรู้สึกในกลุ่มพวกเรานะฮะในกลุ่มพวกเราคือเราทำกันแล้ว
ภูมิใจครับพี่เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นอาชีวะ
นะฮะ หลายๆคนมองว่า อาชีวะคำว่าอาชีวะ ทำร้ายประเทศ
แต่อยากจะบอกว่าอาชีวะเนี่ยมันเป็นฟันเฟืองเล็กเป็นกลุ่มเล็ก
ที่ช่วยผลักดันสังคมครับผมก็เลยอยากจะฝากบอกกับประชาชนนะฮะ
เป็นกระบอกเสียงฝากบอกไว้ด้วยว่ากลุ่มอาชีวะไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปครับผม
ขณะที่โดยรอบท้องสนามหลวงตำรวจและทหารจัดกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
และมีทหารจากกองพันเสนารักษ์ที่ สิบสาม ครับคอยดูแลประชาชนหากเกิดอาการเจ็บป่วย
ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าส่วนใหญ่มีอาการเป็นลมครับและหากพบว่ามีอาการหนักก็จะนำตัวส่งไปรักษาตัวที่กองอำนวยการ
ร่วมการแพทย์และสาธารณสุขบริเวณกลางสนามหลวง
ก่อนส่งตัวไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงต่อไปครับ
เข้าที่กองอำนวยการใหญ่เลยครับ

สำหรับผู้ประสงค์จะร่วมเป็นจิตอาสา
ในการเก็บขยะรอบสนามหลวงนะครับ
ทางกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร

ได้ที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการแยกขยะให้ถูกวิธี
ส่วนกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
เตรียมสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ

จัดระเบียบคนเล่ร่อนในพื้นที่สนามหลวง
โดยจะเริ่มดำเนินการในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยสรุปตัวเลขล่าสุดของประชาชน

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจนถึงเมื่อวานนี้
พบว่ามีผู้เดินทางมาที่นี่เกือบ สี่ ล้านคนแล้ว
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาพระราชวัง